ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เมื่ออุบัติเหตุทำให้ครอบครัว

หน้าที่หนักอึ้งจึงตกอยู่ที่

ผมชื่อกฤษกรเกวถาอายุสามสิบเก้าปี
ครอบครัวผมมีอยู่ห้าคนมีแม่ มีเมียมีผมแล้วก็มีลูกอยู่สองคน
แต่ก่อนผมตัดยางสองคนกับแฟน
ความเป็นอยู่ก็พออยู่พอกิน
แต่มาตอนนี้ผมประสบอุบัติเหตุ

วันนั้นพอดีน้องเข้ามาจากพัทยาครับ
ผมก็เลยพาน้องออกไปหาซื้อกับข้าว

น้องเขาขับรถไปเจอช้างเขา เขาตกใจเขาก็เบรก

แล้วผมก็สลบไปเลยครับ

หมอเขาบอกว่ากระดูกข้อหลังอะ อ้าไปสี่ข้อครับ
เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะคุณที่จะเดินได้เขาว่า
หลังจากที่หมอบอกว่าผมเดินไม่ได้

แม่อีกครับ

ใครจะช่วยเมียผมทำงาน
ปกติเราทำสองคนเราก็ได้คืนนึงก็สองร้อยโลใช่ไหม

ถ้าเราเดินคนเดียวไปกลับก็ลองหนึ่งไปกลับ

ทุ่มมาสว่างได้แค่น้ำยางร้อยกิโล
ตั้งแต่ที่พ่อผมรถล้มไปก็เปลี่ยนไปเยอะครับ
รายได้มันลดลงครับ แม่ต้องทำงานคนเดียว
และผมก็ต้องลุกมาช่วยงานแม่มากขึ้นครับ
ก็เหมือนว่าช่วยงานแทนพ่อไปเลยครับ
ก็ตื่นตอนตีสามตีสี่ครับ
ตัดเสร็จประมาณ เจ็ดโมง
โมงกว่าเลยนะครับแล้วก็ไปโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงสี่สิบ
ตอนนี้ลูกผมช่วยงานหมดทุกคนเลยครับ

ถ้าพ่อเดินได้แต่ก่อนแม่ก็ ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
ห่วงแม่ครับแม่ทำงานหนักมากครับ
กลัวแม่จะป่วยหรือว่าเป็นอะไรครับ

ทำอะไรช่วยไม่ได้สักอย่างเลยครับ
ตายก็น่าจะตายไปเลยทีเดียวครับ

นั่งมองเขาทำงานทรมาน

พาเขาไปหาหมอนวดต่อกระดูกต่อเส้น

แล้วพ่อก็บำบัดด้วยอะไรด้วย

บ่ายสองพาเขาไปแล้ว

ความหวังผมอยากเดินได้เพราะว่าอยาก ช่วยเมียทำงานครับ ไม่ต้องให้แม่ลำบากไม่ต้องให้ลูกลำบาก
ก็อยากให้เขาแบบว่าเขาเดินได้
ผมอยากให้พ่อหายผมอยากให้พ่อ กลับมาเดินอีกครั้งครับ
ผมพยายามกายภาพบำบัดตัวเองมาสองปี แต่มันไม่ดีขึ้นเลย
ตังค์ที่เก็บมีอยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยครับรักษาตัวหมดเลย
ผมบอกเมียเลยครับบอกพอไม่ไปแล้วเสียใจก็เสียใจครับที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นครับ
ท้อมันก็ท้ออยู่ครับ อยากจะกลับมาเดินได้อีกครั้งมันทำไม่ได้แล้วครับ
ตอนนั้นเขาพร้อมมากเลยเขาพร้อมเขาท้อ ถ้าลำบากยังไงเราก็ต้องอยู่ต้องสู้
ผมคิดว่าเมียผมเหนื่อยมาก ทำงานคนเดียว ได้กินตั้งสี่คน

เพราะเมียคนนี้เขาสู้สู้เพื่อผมมากครับมาก

เพื่อครอบครัว

เราสู้เพื่ออนาคตลูกเรา
ไม่ใช่เราซัวเพื่อตัวเองอีกแล้ว

ก็หลอกตาให้ยายอยู่บ้านเราก็ทำงานอย่างอื่นได้
แล้วก็หาแบบอาชีพมีรายได้เองบ้าง
เลี้ยงจิ้งรีดมั่งเลี้ยงแบบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่
เราไม่ต้องซื้อกับข้าวเขากินก็ยังดีอะจ้ะ
ขอต้อนรับครอบครัวคุณหมาจากจังหวัดระยองครับ
มาสวัสดีครับ มีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เด็กๆ สวัสดีลูก
หมาประสบอุบัติเหตุนี่มากี่ปีแล้วครับ

อุบัติเหตุวันนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับ
ขับรถไป ก็ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยครับ

ช้าง หมายถึงยังไงฮะช้างช้างป่าเหรอครับ ครับ ช้างป่าครับ

เขาหักหลบเลยครับ ลงไปข้างทางชนคูดินครับ
ไปเลยปิ้นสองตลบเลยครับเลย สลบเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
แล้ววันนั้นใครพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
น้องพาไปหาอาส่งต่อไปอีกทีครับ
นีแล้ววันนั้นนีอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ที่บ้านจ้ะมีน้องมาบอกว่า
เนี่ยเจ๊เจ๊เฮียไปเมื่อกี้เนี่ยรถคว่ำเตี่ยส่งไปโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็พาน้องไปไปเยี่ยมเขาสรุปยังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ

กระดูกสันหลังครับอ้าสี่ข้อเลยครับ
แล้วมันเกี่ยวกับระบบประสาทยังไงบ้างครับ
เส้นประสาทช่วงล่างตายเลยครับเพราะว่าช้ำมาก
หมอก็เอาไปผ่าตัดครับเอาไปผ่าตัดเสริมเหล็ก
ใส่เหล็กสองสองสองข้างครับประกบกันเลยครับ
แล้วหมอเขาบอกว่ามีติดเดินอยู่ห้าสิบเก้าหรืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ที่จะเดินได้เพียงแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

ถอดเลยครับลูกจะอยู่ยังไงเมียจะอยู่ยังไง
แม่จะอยู่ยังไงใครจะช่วยเมียผมทำงานครับ
เครียดมากใช่ไหม เห็นบอกว่าเครียดจนขนาดคิดคิดสั้นอะ
อยู่ไปก็เป็นภาระเขาครับทำอะไรไม่ได้

กินยาแก้ปวดอย่างแรงครับ

กินเพื่อที่อยากหลับไปเลย

นีรู้ไหมว่าเขาคิดสั้นคิดฆ่าตัวตายอะ
ไม่รู้เลยจ้ะ ลูกตื่นตัดยางเข็นเขาหลับเร็ว
ไม่เรียกเขาให้เขารับไม่รบกวนเขา
นี่แน่เขาเพิ่งมาบอกอะจ้ะเพิ่งรู้ นี่เองก็เพิ่ง

เพราะว่าตัวใบเขาพิการแบบนี้หนูก็ให้เขาอยู่เป็นแบบว่ากำลังใจให้ลูก
ตอนนี้ยังมีวนเวียนอยู่ในหัวแล้วไหม

อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเฮ้ยฉันต้องอยู่ต่อ
ลูกก็เมียครับเมียก็ทำงานหนักอย่างเดียวเลยครับ
แล้วตอนนี้อาการคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กล้ามเนื้อคุณมันรีบมันเล็กลงไหม?
หน่อยนึงครับ หยิกก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้สึก
ตอนเนี้ยเหรอ ได้แล้วได้ไปเช็คกับหมอ ครับสองข้างเลยครับ
ได้ไปหาหมอต่อบ้างไหมครับหรือว่ายังเลย?
ไม่ได้ไปแล้วครับตังค์ไม่ค่อยมีครับ นี่แหละ
คือปัญหาที่สำคัญที่สุด แล้วตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองยังไงได้บ้างอะครับ
ทำอะไรได้บ้าง ก็ตอนนี้ก็ ขึ้น ขึ้นเตียงเองอาบน้ำเอง
อะไรเองได้หมดแล้วครับ ครับ ข้าวปลาอาหารกินเองได้
นอกจากกิจวัตรประจำวันแล้วคุณทำอะไรอีกครับ ช่วยเลี้ยง
เลี้ยงไก่ซักเสื้อผ้าให้เมียครับ ซักเสื้อผ้าครับ อะไรนะ ซักเสื้อ
กลายเป็นแม่บ้านไปเลยดีนะก็ช่วยกัน จริงจริงแล้วพอเขาเกิด
หมาเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย
ภาระหนักก็คือตกอยู่ที่นีแล้วจ้ะหมาเห็นผู้หญิงคนนี้ต้องรับ
ภาระหน้าที่หนักอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึก
เสียใจครับทำไมต้องผมเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมไม่เป็นอย่างนี้
เมียเมียผมคงจะไม่ลำบากถึงขนาดเนี้ยครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ผู้หญิงที่แสนดีคนนี้นั่งอยู่ตรงหน้าแล้วอยากจะบอกอะไรกับเขา
พูดกับเขาเลยครับ รักมากนะอ้วนเอ้ย บางทีเห็นเขาตัดยาง
บางทีผมอยากจะไปนั่งเฝ้าคอยดูช้างดูอะไรให้ด้วยครับ
แต่ทำไม่ได้ครับ พี่นีล่ะครับอยากจะบอกอะไรเชิญเลยครับ
ก็ความรักความสงสารแบบว่ามาอยู่ด้วยกันถึงยี่สิบปีแล้วจ้ะ
ผูกพันมันมาเยอะคิดบางครั้งก็อยากจะหนี
แต่ก็ทำลูกทำลูกว่าลูกจะไปกับแม่ไหม
จะไปยังไงแม่ย่าอยู่ยังไง
แล้วพออยู่ยังไง ก็ คิด คิดตามลูกว่าเออ
แบบนั้นก็ลูกก็ต้องสู้กับแม่ ทำไมวันนั้นคิดจะหนีออกจากบ้านล่ะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นก็แบบท้อจ้ะเหนื่อยเหนื่อยมาก
ก็ทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีจ้ะกิดครั้งนี้แล้วก็กิดย่า
เราก็เหมือนแม่คนนึงอะทิ้งแกไม่ได้จ้ะ
แล้วก็อยู่อยู่สู้สู้อยู่ทุกวันจ้ะ
นี่ ตอนนี้รายได้ของครอบครัวก็มาจากเราคนเดียวอะสิ จ้ะ
รายได้เป็นยังไงบ้างกรีดยางเป็นยังไงครับ กรีดยางก็เวลาแล้วลูก
คิดได้เยอะเราก็ได้เยอะเท่าแกก็แบ่งไว้ว่าแบ่งครึ่งอะ
ช่วงหน้าฝนเราก็กรีดยางไม่ได้บางทีเป็นเดือนเดือนก็มีจ้ะ
แล้วไม่มีอะไรได้เลยก็ไปปลูกผักแล้วก็เก็บผักน้ำผักกุดข้างบ้าน
ครับ แล้วไปขาย ก็ได้มาซื้อแบบซื้อไข่ซื้ออะไรไว้ให้ลูกกินมั่ง
แล้วไปต่างไปโรงเรียนให้ลูกไปโรงเรียนมั่ง ครับ จ้ะ ยังมีขุดอะไรอีกอย่าง
มันขุดมันจ้ะอันนั้นช่วงปิดนายางแล้วไม่มีงานทำไปขุดมันปลูกมัน
เถ้าแก่ก็มีงานให้ทำก็จะไป แต่ช่วงนี้ช้างก็ลงไม่มีงานรายวันทำเลยอะ
ที่ที่พูดเนี่ยนะคืออุปสรรคที่สุดเลยคือช้าง ใช่จ้ะ
บ้านคุณนี่อยู่ทำไมอยู่ในดงช้างเหรอครับมันเป็นยังไง
อยู่ในหุบเขาเลยครับ โอ้บ้านคุณอยู่ในหุบเขา ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนที่อยู่ของพวกเขาด้วย ช่องเข้าช่องออกเลยครับ
แล้วมาทีเยอะไหมครับคุณ โอ้ยบางบางนี่ก็มาก็ห้าสิบตัวก็มีจ้ะ
ก็บางทีก็เดินหน้าบ้านยืนมองกันนะครับ ช้างครับทุกวัน
เห็นบอกว่ามีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งทำเสียงเรียนเป็นลูกช้าง
ใครครับลูกครับยังไงลูกนนไหนเล่าสิเรา
วันนั้นช้างมาเกือบห้าสิบตัวผมก็ลองล้อเลียนช้างแล้วก็วิ่งมาบ้าน
หนูทำเป็นยังไงหนูทำเป็นยังไง โห โห เขาวิ่งมาเลยครับ
เห็นบอกมาแล้วมาล้อมบ้านเราไว้ แล้วหนูทำยังไง ครับ
ผมก็พากันเข้าห้องครับแล้วก็เงียบเงียบกันทั้งบ้านเลยครับ
พวกนี้นะทั้งครัวเลยทั้งบ้านเลยนะหลบอยู่ในห้องกัน
นั่งพนมมือเลยเหรอลูก พนมมือไหว้เลย ครับ ครับ
แล้วเราบอกว่าไงเราสัญญาว่าไง ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
เจอของจริงเข้าไปอยู่นานไหมวันนั้นอะ โอ้ย เกือบครึ่งชั่วโมงครับมาเลาะบ้านล้อมบ้าน ในบ้านเงียบกิ๊บ
ไม่มีเสียงแอ๊ะเลยครับ ไม่แต่จริงถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำเราไหม
ครับ ย่าย่าติงย่าป่วยไหมมีโรคประจำตัวไหม
ต่อเนื้อในตา โอ้โหมันมันขุ่นมากเลยนะตอนเนี้ย
กี่ข้างอะครับย่า ข้างนึงมันจะปิดตาดำแล้วอะ
ตอนนี้นะจ้ะ ย่าดูแลอะไรคนในครอบครัวยังไงบ้างอะครับย่าจ๋าตอนเนี้ย
ก็เวลาเขาออกตัดยางก็เช้าตื่นก็หุงข้าวทำกับข้าว
แล้วก็ตักข้าวให้ลูกชายกินแล้วก็ซักเสื้อนักเรียนให้หลาน
อะไรทำได้ทำหมด แล้วกินข้าวเสร็จก็ออกช่วยเก็บยางกัน
ปลูกผักก็ไปช่วยกันเก็บ ย่าห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านเนี้ย
ก็ห่วงกันหมดนี่แหละห่วงทั้งหมดนี่แหละ ยิ่งห่วงกันอีกเยอะกว่าเขา
พอเดินไม่ได้ เคยได้พูดให้กำลังใจกันบ้างไหมพูดไหม
พูดบอกว่าสู้สู้นะอย่าท้อแท้ นนมาถึงนนบ้างลูก
แล้วตอนนี้หนูช่วยอะไรบ้างลูก กรีดยาง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยแม่เก็บยาง
ครับ นนท์แล้วเห็นบอกว่าเป็นมีไปรับจ้างอะไรบ้างลูกมีไหม
มีครับช่วงปิดเทอมครับ ขุดมันปลูกมันแล้วก็ตัดต้นมันครับ
แล้วก็แบกมัน สามสามร้อยครับ หนูได้ค่าจ้างยังไง
บางทีก็สองร้อยแปดสิบ ท้อไหมเหนื่อยไหม ไม่ครับ ยังไงก็ต้องสู้เพื่อครอบครัวครับ
ห่วงพ่อกับแม่มากไหม มีอะไรอยากจะบอกกับท่านทั้งสองบ้างลูก ห่วงมากครับ
พูดเลยครับ พ่อแม่หนูรักพ่อแม่มากนะครับ ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับพี่นัท อยากเป็นศิลปะครับ อยากเป็นศิลปะช่างศิลป์
ว่างั้นแล้วตอนนี้อยู่บ้านช่วยอะไรบ้างครับช่างสินครับอืม
ช่วยแม่เก็บน้ำยางครับ เคยเห็นแม่เหนื่อยจะจัดไหม เค
หนูให้กำลังใจแม่ยังไงครับลูก แม่สู้สู้ครับ เนี่ยวันนี้อยากให้กำลังใจอะไรแม่มาลูกมา

วันนี้ถ้า ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยจริงเป้าหมายของเราเนี่ยที่มาวิกฤตมันเกิดขึ้นอะคือเรื่องอะไรครับ อยากได้เงินไปทำ
สามล้อครับ สามล้อมันเก่าครับ แล้วก็ เอาไปไปเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อ ช่วยครอบครัว ช่วยเมีย

ก็ยังเดินหน้าที่จะสู้เพื่อครอบครัวที่เขารัก
ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณหมาจากจังหวัดระยอง

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณหมาจากจังหวัดระยองนะครับ

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

แต่ว่าต้องสู้กันเพื่อครอบครัวของเรานะครับ
ต้องไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณหมามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าคุณหมามั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นก็แล้วกันนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกภายในบ้าน
แต่ตอนนี้คุณหมาต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนนะฮะ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้ครับ
เรื่องที่หนึ่ง

งหวัดระยองเรื่องที่สามไทยรัฐ
ทีวี เรื่องที่สี่
คำถามทั้งหมด๕เรื่องมีดังนี้ครับ

ครับ
บ้านของเราหลังนี้อยู่มานานกี่ปีแล้วครับ

ปฏิทินนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับ

ไปซื้อของแล้วเขาแจกมาครับ

เห็นชุดที่เขาใส่ไหมครับสวยไหมฮะ ครับ

และคำถามของเราก็อยู่ที่เสื้อของพี่เวียนี่เองนะครับพี่หมา

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสื้อด้านในของเวียสุกลวัฒน์มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีดำ

ตัวเลือกที่สามสีขาว
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาล
ปฏิทินอันนี้เป็นของปีกาย
แขวนมาปีกว่าแล้วอยู่ข้างตู้เย็น
ผมไม่เคยสังเกตเลยว่าเสื้อข้างในของเวียสีอะไร

ตัวเลือกที่สองสีแดงครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ตอนนี้คุณหมายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่นีขึ้นมาตอบ

ขอเชิญพี่นีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตำป่นเป็นเมนูโปรดของบ้านเราเลยหรือเปล่าครับ

ตำป่นคืออะไรครับพี่นีอธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ตำป่นปลา ตำป่นปู ตำป่นกบ

อะไรครับ พริกหอมกระเทียมใส่น้ำปลาก็ได้ใส่กะปิก็ได้จ้ะ

ก็อร่อยอะจ้ะ นะคะ
ในเรื่องนี้ต้องตอบนะครับพี่นีครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
พริกนี่นะฮะคั่วมาเรียบร้อยเลยนะแต่ถ้าพอมาคั่วอย่างนี้นะแม่นะมันจะหอมเนอะ
จ้ะ หอมเชียวนี่นะครับหนึ่งชุดออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
จะมีผักผักเคียงด้วยนะฮะนี่มีผักบุ้งต้มมีแตงกวามีถั่วนะครับ
แล้วก็จะมีนี่อันนี้ป่นปลาเป็นแบบนี้นะแม่นะหนึ่งชุดนะ
แบบนี้เรียกว่าหนึ่งชุดนะฮะแม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ
ต้องการจ้ะ นัท ใครดี อ้าวเชิญครับนัทครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือทำตำป่นจำนวนสี่ถ้วยพร้อมจัดผัก
ลงในจานภายในเวลาสามนาที
ที่บ้านหนูตำปนแทบทุกวันเลย เจอจอดแค่นี้ก็หนูตื่นเต้น
ต้องทำให้ทันเวลาจะทำให้ได้จ้า ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เริ่มเลยครับแม่เร็วครับเร็วใส่พวกเลยแม่เร็วต้องเร็วกว่านี้เลยครับ
เวลามันมาแล้วแม่เชียร์ได้เลยครับตอนนี้นะฮะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะจะพิชิตเงินล้านได้หรือไม่นะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับข้อนี้ด้วยนะครับตอนนี้เวลาเดินไปแล้วนะครับ
ต้องจานเดียวนะฮะตอนนี้เหลืออีกสามจานด้วยกันนะครับ

ไปลูกไปเลยไปครับสองจานแล้วนะครับ
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะฮะเหลืออีกสองชุดด้วยกันนะครับ
รอเออของจานแล้วรอแม่อย่างเดียว
มันพลาดไม่ได้จริงๆนะครับเวลามีค่ามากๆนะในตอนนี้
ครับคุณผู้ชมครับเราเชียร์ไปพร้อมกันนะฮะว่าภารกิจนี้นะครับ

ครับจะทำได้หรือไม่นะฮะ
ตำเลยจ้ะตำเลยใช่ใช่ใช่ใช่ นัดไปวางลูกไปวางจานที่วาง
เหลืออีกจานเดียวเท่านั้นนะฮะในตอนนี้นะฮะรอพริกจากแม่
ตักเลยแม่ตักเร็ว ตักจ้าตักเลยไปเร็ว
ตีละครั้งนะ
รู้สึกยังไงบ้างครับแม่ครับ รู้สึกอะ ตื่นเต้น จ้ะ ตื่นเต้นใช่ไหม
เพราะถ้าตำอยู่บ้านเราก็มีเวลาของเราได้ใช่ไหมครับอันนี้มันต้องตำแข่งกับเวลาด้วย
แต่สี่ชุดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนัทนัทคิดว่าทำได้ไหมลูก ได้ครับ
คิดว่านัทเก่งไหมเก่งครับเก่งนะลูกนะต้องแบบนี้นะครับ
แต่เขาเก่งจริงจริงนะช่วยพ่อช่วยแม่ได้นะฮะเอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของทางบ้านนี้นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้ผ่านนะครับเชิญประจำที่ครับ
เอาล่ะพี่นี่ครับสองข้อผ่านไปแล้วจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกให้ย่าจ้ะ ย่าติ่งนะ จ้ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าติ่งขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดระยอง
ไทยรัฐทีวี ลิเวอร์พูล จังหวัดระยองนะ เอาจังหวัดระยองจ้ะ
ขอให้โชคดีนะครับ ขอเชิญยะติ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าจ๋า ย่าอยู่จังหวัดระยองมากี่ปีแล้วฮิ สี่สิบปี สี่สิบปี ทำไมย่าไม่มีฮิล่ะ จ้ะ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ไม่ติด เหรอ ไม่ติด ย่าจ๋าย่าเกิดที่จังหวัดนี้ไหม แล้วมาอยู่ เกิดบุรีรัมย์
ที่นี่ก็ย้ายมาสี่สิบปีเลยจนถึงปัจจุบัน

สี่สีน้ำเงิน ตัวเลือกที่สี่สีน้ำเงินครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะย่านะ ย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องนนท์
น้องนนท์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนนท์ครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องไทยรัฐทีวี
เรื่องลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนะครับขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องนนท์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องนนท์ เตะบอลเหรอลูก ชอบไหมครับ หนูชอบทีมไหนมากที่สุดครับลูกครับ ก็ชอบอยู่ครับ
แมนยูครับ แล้วใครชอบลิเวอร์พูล พ่อ หนูคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมลูก พ่อ ครับ
มีมีเถียงกันบ้างไหมถามจริงเวลาอยู่บ้านเขาชอบอีกทีมนึงอะ

ก็ดูด้วยกันได้แล้วนักฟุตบอลในดวงใจมีไหม

ทำไมถึงชอบเนมาเขาลีลาดีครับ

รู้จักไหมรู้จักไหมซาร่า รู้ใช่ป่ะลูก

คำถามของเราเนี่ยเกี่ยวกับคุณซาร่าเขานี่แหละพร้อมไหมครับลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โมฮัมเมดซาล่า เป็นชาวประเทศใด

ตัวเลือกที่สองซาอุดีอาราเบีย
ตัวเลือกที่สามอียิปต์
ตัวเลือกที่สี่มอรกโก
ผมรู้จักโมฮาเมดซาร่าเขาเล่นตำแหน่งปีกขวาครับ
ผมไม่ได้เชียร์ทีมลิเวอร์พูลผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยู่ประเทศอะไร

ตัวเลือกที่สามอียิปต์ครับ

มั่นใจนะลูกนะต้องมั่นใจนะเพื่อครอบครัวของเรานะครับ
คุณผู้ชมครับสี่ข้อครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ครอบครัวของคุณหมาจากจังหวัดระยองจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่
แล้วคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณหมาจากระยองนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสอง
เดี๋ยวฟังเฉลยแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับว่ามีสิทธิ์เลือกโบนัสหลังตู้ด้วยนะครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องลิเวอร์พูลครับ
ตั้งแต่ที่พ่อผมรถล้มไปก็เปลี่ยนไปเยอะครับ
รายได้มันลดลงครับ แม่ต้องทำงานคนเดียว
ห่วงแม่ครับแม่ทำงานหนักมากครับ
แม่จะป่วยหรือว่าเป็นอะไรครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าเป็น
ชาวประเทศใด ข้อที่สามอียิปต์ครับ

ถูกถูกถูกถูก
โมฮาเมดซาร่านะครับเป็นชาวอียิปต์ครับ

ข้อครอบครัวของพี่หมาจากจังหวัดระยองนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องตำป่นครับ
เราต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้ว

ชมครับทำตำป่นจำนวนสี่ถ้วยพร้อมจัดผักลงในจานภายในเวลาสามนาทีนะครับแม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้

ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำ
ได้ค่ะ
ทำได้นะช่วยกันสองคนแม่ลูกนะฮะ
เราให้เวลาว่าสามนาทีนะครับคุณผู้ชม
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบเจ็ดวินาที

ครอบครัวของพี่หมาจากจังหวัดระยองนะครับ

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

ก เอาล่ะเพราะฉะนั้นครึ่งทางแรกผ่านไปได้สวยครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องจังหวัดระยองครับ
รู้สึกสงสารรักเขา
ยังไงมันกระจายหายหน่อยเวลาก็เป็นอะไรไป
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทงประจำจังหวัดระยองไม่มีสีใด

ผิดนะครับ
พลาดไปซะแล้วหนึ่งข้อนะฮะ
ทงประจำจังหวัดระยองไม่มีก็คือสี

เหลืออีกหนึ่งข้อก็คือหนึ่งแสนบาทรออยู่ข้างหน้านะครับ
มาเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องบ้านของเรา
ผมพยายามกายภาพบำบัดตัวเองมาสองปีแต่มันไม่ดีขึ้นเลย
ตังค์ที่เก็บมีอยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยครับรักษาตัวหมดเลย
ท้อมันก็ท้ออยู่ครับ อยากจะกลับมาเดินได้อีกครั้งมันทำไม่ได้แล้วครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เสื้อด้านในของเวียสุกลวัฒน์มีสีอะไร

ผิดนะครับพ่อ โอ้ย

เวีย สุกลวัฒน์ ตัวใน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
ก็คือสีดำนั่นเอง
ไม่เป็นไรยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ตอนนี้แม่ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละ๒๐วินาที

ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีในการไขครับ

ไปเลยเร็วเร็วเร็วเร็วเออเออออกเลยด้วยเออ

เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
ว่าจะได้เงินโบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับ

เอาล่ะมีข้าวสารหุงกินกันแล้วนะครับตอนนี้มาดูโบนัสในตู้หมายเลขหนึ่ง
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพันบาทครับ
ดูว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะฮะ
เพราะฉะนั้นในตู้โบนัสหมายเลขสี่นั่นก็คือ
ตอนนี้นะฮะครอบครัวของพี่หมาจากจังหวัดระยองนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณหมาจะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้ครับ

ว่าง ครับ
รถมันต้องใช้อยู่แล้วครับ

ที่ยังช่วยพาพวกเราไปทำงานทำการได้นะครับ
คุณผู้ชมครับหากเรายังเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
นั่นหมายถึงเรายังมีลมหายใจ
และยังมีความหวังเพื่อวันต่อไป
เพียงไม่ยอมแพ้เท่านั้นเองนะครับ
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมจริงจากใจเลยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของพี่หมาจากจังหวัดระยอง
ให้ได้มีลมหายใจเพื่อสู้ต่อในทุกวันด้วยนะครับ
เพราะว่าครอบครัวเขาลำบากจริง

หมาขอบคุณมากนะและขอให้สุขภาพแข็งแรง
มีแต่สิ่งดีเข้ามาและคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับ

ยายสุขภาพก็ไม่ค่อยดีผ่าตัดมาแล้วห้าครั้ง
กลับมาพักฟื้นที่บ้านก็มีตาดูแล
รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระตาอยู่ค่ะ
ไม่เป็นภาระผมหรอกครับต้องดูแลกัน
ตอนนั้นให้กำลังใจกันว่ายายเราก็สู้ไปก่อนเผื่อมันดีขึ้น
ตักน้ำพริกเผาใส่กระปุกจำนวนสามสิบกระปุก
ภายในเวลาสามนาที
ต้องให้ครบนะครับสามสิบกระปุกนะยาย
ถ้าไม่ครบฟาวนะครับ มาลุ้นเงินแสนกันได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้